เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เขาลุกฮือออกมาประท้วงค่ะ
หลังได้รับผลกระทบจากฟาร์มสุกร ทนดมขี้หมูมานานกว่า ยี่สิบ ปี
ทำให้ออกมาร้องเรียนให้ปิดฟาร์มหมูหรือว่ามีการย้ายคอกหมูออกนอกพื้นที่ชุมชนนะคะ
คุณผู้ชมคะนี่คือบรรยากาศของชาวหมู่สี่บ้านห้วยโจ้ตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
หลังจากได้รับมลภาวะจากฟาร์มสุกร
รวมร้อยคนนะคะออกมาเดินขบวนถือป้ายพร้อมกับข้อความประท้วงว่า
เราไม่เอาฟาร์มหมูเหม็นขี้หมูอดทนมานานแล้ว

โดยพากันออกมาเดินขบวนเพื่อปิดกั้นบริเวณฟาร์มหมูนะคะ
ซึ่งปิดทางเข้าออกฟาร์มพร้อมกับมีการตะโกนเรียกร้อง
บอกว่าไม่เอาฟาร์มหมูเด็ดขาด
ชาวบ้านอดทนมานานกับมลภาวะฟาร์มสุกร
ดมกลิ่นขี้หมูแบบนี้ค่ะนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
ต่อมาทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภเชียงดาว
ปลัดอำเภอเชียงดาวแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลแม่นะ ก็ได้เดินมาพูดคุยเกลี่ยกับแกนนำ
ในชุมชนที่ลดลงซึ่งชาวบ้านเขาเชื่อว่า
เกิดจากฟาร์มหมูของนายเทพแก้วใจ
ซึ่งเขามีการเลี้ยงหมูในฟาร์มนะคะมากกว่าห้าร้อยตัว
หนึ่งในแกนนำบอกแบบนี้นะคะว่า

จะมีกลิ่นหมูที่แบบเป็นกลิ่นขี้หมูเหม็นมาก
ที่ผ่านมาชาวบ้านในพื้นที่ก็พยายามเจรจากับเจ้าของฟาร์มนะคะ
เพื่อให้มีการแก้ไขปัญหาแต่ยังทำไม่ได้
เพราะว่าฟาร์มหมูเนี่ยอยู่ติดกับบ้านชาวบ้าน
กว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย หลังคาเรือนนะคะ
ขณะเดียวกันจังหวะนี้ค่ะชาวบ้านก็ได้เจอกับเจ้าของฟาร์ม
เขาออกมาเจรจากับชาวบ้านพร้อมกับตบปากรับคำ
สัญญาเลยว่าจะมีการแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นให้นะคะ
โดยการใช้จุลินทรีย์ดับกลิ่นรวมทั้งการแก้ปัญหาต่างๆให้ดีขึ้น

แต่ชาวบ้านไม่ยินยอมพร้อมกับยื่นคำขาดนะคะ
ให้มีการย้ายฟาร์มหมูออกนอกพื้นที่ชุมชนโดยทันที

คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากกลิ่นแล้วก็เรื่องสภาพแวดล้อม
รวมถึงเรื่องการบำบัดน้ำเสียจากฟาร์มหมู

ที่ตัวเจ้าของฟาร์มเองก็ต้องมีการจัดการแล้วก็ดูแล

เรื่องของปศุสัตว์หรือว่าฟาร์มหมูแบบนี้ค่ะ
เขาก็มีการนำมาแปรรูปเป็นพลังงานด้วยการนำขี้
เป็นก๊าซมีเทน แล้วก็แปรรูปเป็นกระแสไฟฟ้าใช้ในฟาร์มได้อีกด้วย ก็แตกต่างกันไปนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ